ขอดราม่านิดนึงนะคะจากเรื่องเข็มทิศชีวิต
จนตอนนี้จะกลายเป็นเข็มพิษชีวิตแล้ว
เพราะว่าคนนู้นคนนี้โยงใยกันเต็มไปหมด
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ
คือเป็นอย่างนี้เจ้าตัวเนี่ยเคยโพสต์ให้ทีมงานของครูอ้อย
ลบภาพตัวเองออกจากคลิปที่นำไปใช้โปรโมท

อีกทั้งเจ้าตัวเองก็ไม่ได้มีความคิดความเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง
ว่าหลังจากที่ได้แจ้งความประสงค์ไปเนี่ย
อีกฝั่งนึงก็จัดการให้ทันที
พร้อมกับย้ำด้วยว่าตัวเขาเองนี่นะคะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางทีมงานเข็มทิศชีวิตหลายปีแล้วด้วย
แล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับทางครูอ้อยด้วยค่ะ
ปีแล้วครับนี่เป็นเรื่องที่นานมากมาแล้วครับ
แล้วก็จนมาเห็นคลิปวิดีโอครับที่ลงในเฟซบุ๊ก

ผมไปเจอเขาเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วไม่รู้หลักสูตรทุกวันนี้ยังเป็นเหมือนอย่างนั้นหรือเปล่า
ถ้ามันไม่ใช่แล้วผมไปอยู่ในคลิปด้วย
ผมจะโดนกล่าวหาได้ว่าเฮ้ยทำไมทีอย่างนี้คุณไม่เห็นออกมาว่าอะไรเขาเลยอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยต้องออกมาปกป้องตัวเอง
ผมก็ต้องบอกทางทีมงานครูอ้อยว่าช่วยเอารูปผมออกด้วยครับ

ผมบอกว่ามีคนเอาไปโจมตีซึ่งผมไม่ชอบ
เพราะผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์ครูอ้อยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้สอนอะไร

ผมทะเลาะผมทะเลาะมาตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วแล้วครับ
แล้วก็ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้เขาสอนอะไร

หนึ่งคือผิดพระวินัยเนี่ยเอาผิดอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นคาราวาส

สองคือผิดกฎหมายหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องทางกฎหมาย
จะไปเลี่ยงภาษีปั่นหุ้นอะไรที่เป็นข่าวกันอยู่ทุกวันนี้
อันนั้นก็ต้องให้ทางกฎหมายจัดการ
มันก็กฎหมายเขาก็ดำเนินการกันอยู่
ส่วนเรื่องบอกว่าเอาศาสนามาหากินแบบเป็นเรื่องไม่สมควรหรือเปล่า
ทำไมไม่เห็นออกมาว่าบ้างเลยอะไรอย่างนี้
สำหรับผมแล้วศาสนาพุทธคำสอนมันเป็นสากล
หนังสือธรรมะยังพิมพ์ขายกันอยู่เต็มไปหมดเลย
อย่างนั้นเรื่องเอาศาสนามาหากินหรือเปล่าล่ะ